วัดพระนครศรีอยุธยานะคะขโมยเงินแม่
แล้วก็โอนเงินไปให้วีเจสาวตกเป็นข่าวมาประมาณวันสองวันแล้ว
ก่อนหน้านี้แม่ก็ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับลูกชาย
แล้วก็ลูกชายก็ออกมาขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดนะคะ
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบลงง่าย
ล่าสุดคู่กรณีวันนี้เปิดบ้านพักที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ออกมาแถลงข่าวตอบโต้ว่าจริงแล้วเนี่ย
ได้เงินแค่สี่แสนบาทไม่ใช่หนึ่งล้านสองแสนบาท
ตามที่เป็นข่าวนะคะวันนี้วีเจสาวแล้วก็พี่สาวนะคะ
เปิดบ้านพักภายในซอยชัยพรวิถีแปดตำบลหนองปลืออำเภอ
บางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนพร้อมทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ระบุว่าหลังจากที่ตกเป็นข่าวก็ส่งผลกระทบกับตัวเองเป็นอย่างมาก
ยืนยันว่าไม่ได้เงินหนึ่งล้านสองแสนบาทจากนายระพีพัฒน์ศิรสิทธิ์ดำรงกิจ
วีเจสาวบอกว่ารู้จักกับนายระพีพัฒน์มาประมาณสี่เดือนเท่านั้น
ก็เลยตัดสินใจดูใจกันก่อนที่จะตกลงคบกันในเวลาต่อมา
ตลอดระยะเวลานายระพีพัฒน์ได้ให้ความช่วยเหลือด้านการเงินจำนวนมากค่ะ

แล้วก็ได้มีการส่งไอคอนของขวัญให้กับวีเจคนอื่นในบริษัทอีกหลายคน
ตลอดเวลาที่คบกันได้เงินแค่สี่แสนบาท
ยอมรับนะคะว่าเคยยืมเงินนายระพีพัฒน์หนึ่งแสนบาท
เพื่อไปดาวน์รถยนต์แต่เงินส่วนนี้ก็ได้คืนกลับไปแล้ว
การออกมาแถลงข่าวครั้งนี้ก็เพื่อชี้แจงต่อสังคมให้รับทราบความจริง
นอกจากนี้ก็ยังได้มีการนำหลักฐาน
ไอคอนของขวัญมาแสดงต่อสื่อมวลชนในวันนี้ด้วย
ส่วนฝากฝั่งของแม่นายระพีพัฒน์นั่นก็คือนางสิริการ
ศิรสิทธิ์ดำรงกิจอายุ ห้าสิบสาม ปี เปิดเผยว่า
ความจริงแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะเอาผิดกับวีเจสาว
แค่แจ้งความเอาผิดกับลูกชายเท่านั้น
แล้วก็ไม่ติดใจจะเรียกทวงเงินคืนด้วย
ส่วนกระแสข่าวที่วีเจสาวจะฟ้องร้องตัวเองกับลูกชายเนี่ยนะคะในข้อหาทำให้เสื่อมเสียก็พร้อมที่จะต่อสู้
หากมีการฟ้องร้องจริงก็จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับลูกชายข้อหารักทรัพย์อย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนวีเจสาวก็อาจจะแจ้งความฐานสมรู้ร่วมคิดแล้วก็รับเงินที่ลูกชายขโมยไป
ด้านนายรพีพัฒน์นะคะก็ยอมรับว่าสำนึกผิด บอกว่าไม่ได้โอนเงินให้วีเจสาวคนเดียว
แต่ว่าเคยโอนเงินให้กับวีเจสาวอื่นๆอีกหลายคน เพราะว่าแรงเชียร์ของเพื่อนๆ
โดยเงินที่จ่ายให้เป็นการแลกซื้อเหรียญผ่านแอปพลิเคชัน ส่วนเรื่องของรถยนต์ก็ไม่ได้ซื้อให้
แต่ว่าวีเจสาวนั้นเงินไม่พอก็เลยเสนอเงินไปให้นั่นก็คือ หนึ่งแสนบาท
เมื่อตกเป็นข่าววีเจสาวคนดังกล่าวก็ได้คืนเงินทันทีค่ะ